มีสำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งอยู่ที่บางแสนนะครับ
คือมีคนเร่ร่อนเนี่ยเขาเข้ามาอยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรม
ลักษณะมาขอข้าวกินจะมากินมานอน
มาอยู่ที่นี่ด้วยแม่ชีกับชีพรามเนี่ย

พระรูปนี้เนี่ยเดี๋ยวดูนะบาดเจ็บเลยนะ
คือแม่ชีกับชีพรามที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ย

ทำร้ายพระพระบอกพระท่านก็ต้องป้องกันตัว

ท่านบอกท่านก็ต้องสู้จะให้ทำยังไงอะ
ก็ชายเร่ร่อนนั้นต่อยพระเลยอะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้
พระรูปนี้คือพระวันลบเอ็มประโคนอายุสามสิบปี

พระวันลบนี่บาดเจ็บนะครับใบหน้าศีรษะนี่แตกเลือดอาบเลย
หลังเกิดเหตุที่แบบชุลมุนวุ่นวายชกต่อยกันอยู่เนี่ยเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่กัน
เจ้าหน้าที่มาถึงก็นี่ฮะกู้ภัยก็ช่วยทำแผลเบื้องต้น
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล ส่วนนายสมศักดิ์ ก็ถูกคุมตัวไปนะฮะ
ดำเนินคดีด้วยพระวันลบบอกว่านายสมศักดิ์เป็นคนเร่ร่อน
นอนอยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมสำนักปฏิบัติธรรมเทพพิทักษ์ผล
อยู่ที่บางแสนสายสองนะฮะที่แสนศุกร์ชนบุรี
ทีนี้ในสำนักปฏิบัติธรรมเนี่ยก็มีทั้งแม่ชีมีชีพรามอยู่เยอะ
เขาก็กังวลกันเรื่องอันตรายแล้วก็เรื่องของโควิดสิบเก้า
ก็เลยมาบอกพระที่วัดบอกโอ้โหใครไม่รู้อะ
ก็เลยไปบอก พอไปบอกเนี่ย
พระวันลบบอกว่านายสมศักดิ์เนี่ยไม่พอใจ
คว้าหินเครื่องใส่พระ
แล้วปรีเข้ามาเนี่ยมาชกต่อยทำร้ายร่างกายก็เลยต้องตอบโต้ไป
นี่ฮะแล้วก็ชุลมุนวุ่นวายจนพามาห้าม
พาไปถามเขา ว่าโยมมาทำไม ญาติโยมเขากลัวจะมานอนอยู่อย่างนี้ไม่ได้ อืมแม่ชีเขากลัว ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมพระก็เลยไปบอกเขา ค่ะ แล้วก็เขาทำยังไงคะ นั่นแหละก็ไปบอกให้เขาไปนอนที่อื่น พอ ค่ะ
เขาก็มาทำร้ายร่างกายเลยเหรอคะ รู้จักไหมคะ คนที่มานอน ไม่รู้จักด้วยใช่ไหมคะ อยู่ดีก็เข้ามา ไม่รู้จัก ก็เลยใส่กันเลยต่างคนต้องบวก ส่วน
ตัวนายสมศักดิ์นะครับชายเร่ร่อนคนนั้นก็มีบาดแผลเหมือนกัน
กู้ภัยก็ช่วยประถมพยาบาลให้แต่สพแสนศุกร์ก็คุมตัวไปก่อนนะ
ก็ต้องสอบสวนกันว่าเออเข้ามาในสำนักปฏิบัติธรรมแล้วมาทำร้ายพระเขาเนี่ยมันยังไงกัน
นายสมศักดิ์บอกว่าช่วงนี้เขาตกงานเขาก็อาศัยนอนตามวัดขอข้าววัดกินไปเรื่อย
จนมาถึงสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้แต่พอมาถึงเนี่ยพระสงฆ์มาไล่
มาพูดจาไม่ดีใส่เขาก่อนเขาก็เลยโมโห
ไปนั่นแหละครับเพิ่งไปเมื่อวานนะครับไปนอนแป๊บเดียวพอดี
แต่พระลูกวัดพระที่ผมเอาความเห็นไป
นั่นแหละ เมาเลยครับ ถ้าถ้าไม่เมาหรอก ไปก่อกวนที่วัดหรือเปล่า?
ผมไม่ได้ไปก่อกวนครับไปขอข้าวนั่นแหละ ไปเดินเที่ยวเล่นด้วย เล่นในวัด ไปขอข้าว แล้วไปกี่วันแล้วคะ ผมไปได้สอง
แม่คือก็ก็รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยตกงานแล้วก็ต้องอาศัยวัด
ข้าวที่วัดกินนอนที่วัดอยู่ที่วัดเนี่ย
ระเวนไปหลายวัดมาสำนักปฏิบัติธรรมเนี่ย
โมโหอะไรเนี่ยมันต้องหักห้ามใจนะ

หินเครื่องใส่ใครก็ไม่ได้นะฮะ
เจ้าวาดของสำนักปฏิบัติธรรมเทพิทักษ์ผลนะครับ

ไม่ได้อยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมที่ชนบุรี
แต่จำวัดอยู่ที่จังหวัดสะแก้ว
เพิ่งมาสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้ได้สามสี่วัน

พระวันลบมาขอศึกกับเจ้าอาวาสเลยนะฮะ
บอกไม่สบายใจที่มีเรื่องต่อยกับญาติโยม
แต่เจ้าวาดบอกเอาละไม่ถึงขั้นอาบัติปราชิก
แล้วท่านทำไปเพื่อป้องกันตัวหรือเปล่า
ขอให้ท่านไปคิดทบทวนให้ดี
ปรงอาบัติจะอะไรยังไงก็ว่ากันอีกทีนึง
ส่วนผู้ที่มาปฏิบัติธรรมที่สำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้

ตอนที่เห็นชายเร่ร่อนคนนั้นมาเตร็ดเตรมาอยู่ในสำนักปฏิบัติธรรมอะไรแบบนี้
เพราะว่าที่นี่เนี่ยมันเคยมีคนติดยาเนี่ยมาขโมยข้าวของในวัดอยู่หลายครั้ง
พอเห็นคนแปลกหน้ามาเขาก็กังวลเขาก็กลัว
ก็เลยไปบอกพระพอพระไปไล่ถูกทำร้ายเลย

ใครเป็นใคร เห็นทางพระอาจารย์บอกว่าบางคนเข้ามาดีก็มี บางคนเข้ามาขโมยปัจจัยก็มี อันนี้เรา ใช่ค่ะ มีค่ะ

อยากฝากยังไงมั่งถึงพวกนี้ที่เข้ามาแล้วก็มาทำตัวไม่
ก็มันก็เป็นที่ธรณีสงฆ์นะคะมันก็เนอะมันก็ผิดศิลป์นะคะ

เดี๋ยวก็ต้องไล่สอบสวนขยายผลกันต่อไปนะครับ
ว่ามันเกิดจากใครอะไรยังไง
หรือว่าเป็นการป้องกันตัวของพระหรือไม่อย่างไรนะฮะ